แต่มาดูนี่ก่อนคุณผู้ชมที่ปฐุมธานีต้องระวังนะ

เดี๋ยวปุ้ยเห็นถุงแล้วปุ้ยจะรู้จัก
แล้วตำรวจปอศบุกไปเลยครับบุกไปทลายเครือข่ายที่ผลิตผงชูรสปลอมครับ
คือไม่ได้หมายจับใช่ไหม อ่า อ่าอ่าผมก็ตกใจก่อน คือผมอะเคยโดนแล้วผมจบคดีไปแล้วไง อ่า เป็นหมายค้น ก็ก็เราก็ให้ความร่วมมือ มาฟังผู้กองเขาอธิบายก่อนเรา

เป็นอะไรกับเจ๊ ก็เป็น สามี

คบกันแบบแอบคบอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
นี่เป็นช่วงที่ตำรวจปศครับหรือว่าตำรวจปราบรามการกระทำความผิด

ไปเจอคนนี้ก่อนผู้ชายที่ไม่ใส่เสื้อมาสักครู่
จตุพลอายุสามสิบปีก็อยู่ในบ้านครับ
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยอ่านหมายค้นให้ฟังตามขั้นตอนนะ
ระหว่างนั้นครับจตุพลพยายามตะโกนบอกคนในบ้าน
เรียกเจ๊เจ๊อย่าเพิ่งออกมาอย่าเพิ่งออกมา
เอาล่ะบอกอย่าเพิ่งออกมางั้นตำรวจไปหาเองเลย
ตำรวจไปคุมตัวผู้หญิงที่อยู่ในบ้านชื่อนางเมียด
นางเมียดเนี่ยอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นแฟนของจตุพลนี่แหละครับ
จากนั้นพอไปตรวจค้นในบ้านแล้วก็รถกระบะตู้ทึบ
นี่เนี่ยพี่ปุ้ย คุ้นไหมผงชูรส
สองประมาณนี้สีประมาณนี้อีห้อดังทั้งนั้นครับเออคุ้นมาก
ตำรวจปอศก็ไปเจอพวกนี้ครับพร้อมกับสมุดบัญชีรายการ
ก็เลยยึดไว้เป็นของกลางแล้วก็คุมตัว
ทั้งนางเมียดทั้งจตุพลไปสอบสวน
ระหว่างนั้นครับคุณผู้ชมฮะนางเมียดพยายามบอกว่า
เธอทำคนเดียวจตุพลไม่เกี่ยวโอ้นี่ปกป้องผู้ชายด้วย
ครับ บอกว่าจตุพลไม่เกี่ยวนะแต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อครับ
ก็พาทั้งสองคนเนี่ยไปโรงพักก่อน วันเดียวกันนั่นเองคุณผู้ชมฮะ
ตำรวจปศขยายผล ไปค้นบ้านไม่มีเลขที่ที่ซอยบอก
ขยะอำเภอสามโคกที่ปฐุมนี่แหละ ไปจับกลุ่มตัวนางสาวพักขอ่อนครับ
จุดนี้เนี่ยลักษณะคือมันเป็นโกดัง
เป็นโกดังเก็บของแล้วก็เป็นแหล่งผลิตผงชูรสปลอมด้วย อืม
ไม่มียี่ห้อมาจากจีนนะเอามากรอกใส่ถุงภายใต้ชื่อ
ยี่ห้อดังเลยคือถ้าบอกชื่อนะคุณผู้ชมรู้แน่นอน
ชื่อภาษาญี่ปุ่นยาวหน่อย แล้วก็ส่งขายในจังหวัดปฐุมธานี
และใกล้เคียงโอ้โหแล้วเงินหมุนเวียนยี่สิบล้านบาทคุณผู้ชม
ไม่ใช่เล่นเล่นนะเนี่ยจุดนี้ครับตำรวจยึดของกลาง
เป็นวัตถุดิบในการผลิตผงชูรสได้ยี่สิบเอ็ดรายการ
จำนวน ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบห้า ชิ้น
ผู้ต้องหากลุ่มนี้ครับจริงแล้วเคยโดนตำรวจดำเนินคดีมาแล้วนะ
ปีหกสาม ในความผิดเดียวกันนั้นเลย
ก็คือลักลอบผลิตและจำหน่ายผงชูรสปลอม
บางรายครับคดียังอยู่ในชั้นศาลครับยังอยู่ระหว่างอุทธรณ์อยู่
ก็ยังไม่เข็ดหลาบนะกลับมาก่อเหตุซ้ำอีกก็เงินน่าจะดีแหละ
จนคราวนี้เจ้าของผลิตภัณฑ์ผงชูรสชื่อดังต้องไปร้องเองเลย
ไปร้องกับตำรวจปอศอีกรอบว่า
เนี่ยพี่ตำรวจมันมีกลุ่มลักลอบผลิตผงชูรสปลอม
แล้วก็เอาแบรนด์เขาเอามาสวมทำให้ตำรวจสืบสวนมา

ตายแล้ว แล้วไอ้เราคนกินเนี่ยจะแยกยังไงล่ะ โอ้นี่ฮะ